ล่าสุดค่ะมีหนึ่งในสมาชิกแก๊งใบกล้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจเพิ่มเติมตำรวจก็ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยค่ะ
มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีกลุ่มรถกระบะแต่งซิ่งหรือแก๊งใบกล้วย
กว่าร้อยคนก่อเหตุรุมทำร้ายนายเชิดศักดิ์ฤทธิเดชอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิต
เมื่อคืนวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์สะทองออย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะกง

เปิดเผยว่าชุดสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน
พร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกเหตุการณ์ระหว่างเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
ทำให้สามารถทราบชื่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุครั้งนี้แล้วในบางส่วน
อย่างไรก็ตามนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดยังไม่สามารถเปิดเผยต่อสื่อมวลชนได้
เพราะเกรงว่าจะส่งผลต่อรูปคดี
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในวันนี้หนึ่งในสมาชิกแก๊งใบกล้วย
ซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ส่วนการค้นหาสาเหตุของการเสียชีวิตนั้น
ทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
คาดว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ถึงจะทราบผล
ในส่วนของตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ได้เข้าไปตรวจสอบรถกระบะที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อหาร่องรอยของกระสุนปืนซึ่งจะรู้ผลการตรวจในอีกสามสิบวัน
ทางด้านแฟนเพจใบกล้วยคลับไทยแลนด์ก็มีการโพสต์ข้อความแบบนี้คุณผู้ชมคะ
รับผิดกรณีทะเลาะวิวาทจนทำให้นายเชิดศักดิ์เสียชีวิต
แต่ก็ขอความเป็นธรรมจากสังคมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะวิวาท
ที่เกิดขึ้นภายหลังที่กลุ่มผู้ตายเปิดฉากใช้อาวุธปืนยิงก่อน
ซึ่งวันเดียวกันนี้ฝ่ายญาติของนายเชิดศักดิ์ได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยกับตำรวจทางญาติก็บอกว่ารู้สึกพอใจในการทำงานของตำรวจ
จากคดีมีความคืบหน้าไปมากแล้วค่ะ